ใกล้จะหมดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แล้วค่ะคุณผู้ชม
เพราะฉะนั้นปลายปีแบบนี้เราต้องมีสรุปอะไรมาให้ดูกัน
อ่าดังนั้นนะคะวันนี้เฟื่องมีรวมเรื่องราวจากโลกโซเชียลต่างๆ
ทั้งเทรนด์ใน Facebook เทรนด์ใน Twitter

ไปดูกันว่าอันดับสิ่งที่คนพูดถึงเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะคะ เริ่มจาก Facebook ก่อนเลยค่ะ ซี อี โอ ของ Facebook Mark Zuckerberg ก็ได้โพสต์คลิปวิดีโออำลาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งก็รวบรวมภาพเหตุการณ์ทั้งสุขแล้วก็ทุกข์ตลอด
ทั้งปีที่ผ่าน มา เ ป็น หัวข้อ ส นทนาของผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ทั่ วโลก นะคะ We don't know what the something is, but we are going to do something.
ซึ่งนี่แหละค่ะหนึ่งในนั้นก็คือภาพความเศร้าโศกของประสบกรณิกรชาวไทย
ต่อการสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระประมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช
ซึ่งเนื้อหาส่วนหนึ่งในคลิปคัดมาจากสารคดีชุด ไอ้
สำหรับหัวข้อสนทนาที่ผู้ใช้งาน Facebook พูดถึงมากที่สุดในปีนี้
ได้แก่การเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกามาเป็นอันดับหนึ่งเลยนะคะ
ส่วนหัวข้อยอดนิยมรองลงมาไล่ตามลำดับ ได้แก่สถานการณ์การเมืองในบราซิล
ฮิตอยู่บางกลุ่มยังเล่นกันอยู่ อยู่ตั้งแต่ต้นปีมาจนถึงเกือบเกือบปลายปีเนาะ
ใช่ค่ะ แล้วก็อันดับสี่ค่ะความขัดแย้งระหว่างตำรวจและคนผิวสีในสหรัฐอเมริกา
อันดับ ห้า การเลือกตั้งประธานาธิบดีฟิลิปปินส์ อันดับ หก ค่ะ กีฬาโอลิมปิก
ซึ่งมาร์กเนี่ยเขาก็เขียนว่าก็รู้สึกดีใจที่เอ่อเขาเรียกว่าแม้แต่ปีนี้เนี่ยจะเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบาก
ของหลาย ๆ ประเทศหลาย ๆ กลุ่มคน แต่ก็เชื่อว่าโซเชียลเนี่ยก็ทำให้เราให้กำลังใจกันและกันค่ะ
ก็เป็นแสงใหม่ก้าวเข้าสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ไปด้วยกันนะคะ
มี ห้า อันดับ อันดับ ห้า เนี่ยการประกาศรางวัลออสการ์ นะคะ อืม
ดังนั้นอะไรที่มันเป็นแบบโห real time ลุ้นไปพร้อมกันเนี่ยก็จะติดเทรนด์

อันดับต่อไปก็เนี่ยฟุตบอลอะไรอย่างนี้อัปเดตสกอร์กันหน่อย
ใช่ค่ะแล้วก็อันดับสองก็คือการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกานั่นเองนะคะ
ซึ่งก็โดนัลด์ทรัมป์ชนะ นางฮิลลารีคลินตันจากพรรคเดโมแครตไปได้
อันดับหนึ่งโอลิมปิกเกมส์โอ้อันนี้รายงานกีฬากันสนุกเลยค่ะ
เวลาคนเล่นทวิตเตอร์เนี่ยก็จะคุยกันไปดูแฮชแท็กแล้วก็จะตาม
แล้วบางทีคือเขาเล่าบรรยากาศลงมาด้วย
ก็เปิดเผยภาพที่มีคนกดไลค์สูงสุด สิบ อันดับนะคะ
ให้ทายเท่าไหร่ มีค่า สมมติใช่ rate ค่าโฆษณามีมีมี ราคา
ล้านหนึ่งอะ ต้องเป็นหลักล้านสิ หลักล้านค่ะ ซึ่งเขาบอกว่า ล้านหนึ่งไม่พอ
เขาบอกปลายปีที่แล้วเนี่ยสิบล้าน ต่อหนึ่งรูป ตอนนี้ปีนขึ้นไปเยอะกว่านั้นแล้วค่ะ ต่อหนึ่งรูป
กว่าล้านแบบเพิ่มขึ้นไปอีกเท่าตัวต่อหนึ่ง อรัชพรบอกหลักหมื่นก็รับแล้วค่ะ

โพสต์รูปหนึ่งคือซื้อบ้านได้เลยหนึ่งหลัง

กว่าล้านนี่หน่วยเป็น ล้านบาทล้านบาท

แล้วเดือนหนึ่งคุณมีสักสองสามผลิตภัณฑ์

ถ่ายรูปสวยแล้วก็โพสต์ภาพรีวิวสินค้าอย่างนี้

ก็ต้องแอบบอกว่ามันเป็นดาบสองคมนิดนึงเหมือนกัน
ติดกับการทำอะไรที่ยอดไลค์เยอะ ใช่
ยอดคนมาแบบดูเยอะ
ซึ่งหรือผู้หญิงอาจจะถูกเป็นการ
ให้ได้ยอดฟอลโลยอดไลค์

คนเนี่ยติดภาพลักษณ์แบบนี้

แต่บางทีเนี่ยเวลาโพสต์รีวิวสินค้าแต่ตัวเองเนี่ยไม่ได้ใช้จริง
แล้วคนเชื่อตามแล้วบางทีเขาใช้แล้วมันไม่ดีก็รู้สึกไม่สบายใจนะ
เพราะว่าเหมือนกับว่าเรามีส่วนในการรับผิดชอบต้องใช้คำนี้นะ
เราเป็นคนที่มีอิทธิพลในการที่ทำให้คนอื่นเชื่อเราก็ต้องรับผิดชอบด้วยนะ
เลือกสินค้าด้วยทำรูปทำดีๆ บริหารเขาเรียกว่าความสัมพันธ์กับแฟนๆเนี่ยให้ดี
แล้วก็อย่าทำให้แฟนเลิกเชื่อถือเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญ
เพราะว่าคุณรับสแปมสินค้าไปสี่โพสต์เยอะแยะนะคะ

กระทะกระเทิดอะไรก็มาเถอะค่ะตอนนี้

ชอบเล่นตัวเองนะคะ
รู้น้องๆไม่กล้าแซวไงแซวตัวเองแทน